หนึ่งคดีใหญ่ค่ะที่เราต้องตามกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็คือกรณีที่บังฟิศกับพวกเนี่ย
อุ้มฆ่าเสียสุชาติที่สวนยางจังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม

แต่ก่อนอื่นต้องให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนค่ะว่า
เหตุการณ์นี้ตอนนี้ผู้ต้องหามีอยู่เท่าไหร่
ใครหลบหนีใครจับได้ใครมอบตัวแล้วเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หมายจับจริงออกมาสามราย
แล้วก็กำลังจะเตรียมออกไหมจับเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นสี่ราย
กราฟิกที่อยู่บนหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ซึ่งทั้งสี่รายร่วมกันก่อเหตุฆ่าฝังดินเสียสุชาติขาวล้วน
ในพื้นที่ตำบลหนองทะเลนะคะเอาดูตามเลย
คนแรกเนี่ยก็คือนายสุรชัยเริงสมุทรนะคะ
หรือว่าบังกิบหลีซึ่งเป็นพี่ของบังฟิศยังหลบหนีอยู่นะ
รวมถึงบังฟิศคนที่สองนายสุริยายังหลบหนี
คนที่มอบตัวแล้วเนี่ยคือนายสุวิทย์เริงสมุทร
เป็นน้องชายของบังฟิศนะคะชื่อว่าบังสัน

อีกคนนึงที่ยังหลบหนีอยู่ก็คือนายสุริยันบังหนี
อันนี้ยังหลบหนีอยู่แล้วตำรวจเตรียมจะออกหมายจับนะคะ
ทันทีที่มีข่าวออกหมายจับมาเนี่ย
ทางบังสันไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เพราะว่าบังสันบอกว่าจริงไม่ได้มีแค่นี้ไง
ยังมีบังหนีหรือว่านายสุริยันเนี่ยด้วย
แล้วบังหมีเป็นน้องชายของบังฟิศอีกคนนึง
ตำรวจก็เลยเตรียมจะออกหมายจับเพิ่มเติม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมดูกันหน่อยนะคะ
ก็ลงพื้นที่เข้าไปตรวจจุดที่เกิดเหตุ
ที่ยิงนายสุชาติในสวนยางในพื้นที่ตำบลหนองทะเล
จะไปหาหัวกระสุนที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
แล้วก็ไปดูตามต้นยางไปดูตามพื้นดิน
ปรากฏว่าไปเจอรอยกระสุนตรงต้นยางเนี่ยสองรู
อยู่ใกล้กับจุดที่พบปลอกกระสุน
แล้วก็ห่างจากจุดที่ฝังศพเสียสุชาติประมาณห้าสิบเมตร
ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะก็เจาะต้นยาง
ไปเจอหัวกระสุนขนาดเก้ามมสองหัว
เจ้าหน้าที่เลยเก็บเอาไว้นี่ตอนที่เจาะต้นยางเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เก็บหัวกระสุนเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่ากระสุนนี้
มันเป็นกระสุนปืนชนิดไหน

ที่ยิงนายสุชาติจนเสียชีวิตหรือเปล่า

พนักงานสอบสวนสพอ่าวนาง
เขาคุมตัวบังสันหรือว่านายสุวิทย์
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดกระบี่

คือกรณีของบังสันเนี่ยนะฮะ
บังสันเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็บังสันก็เคยสารภาพ
บอกว่าบังฟิศเป็นคนลงมือยิงนายสุชาติ
แล้วก็นำปืนไปทิ้งไว้ไม่ไกลจากจุดที่พบศพ
ส่วนตัวของบังสันเองเป็นคนช่วยหามศพ
แล้วก็เป็นคนหารถแบ็คโฮ
ให้ไปขุดหลุมเพื่อฝังรถของนายสุชาติ
โดยจ่ายค่าจ้างคนขับรถแบ็คโฮลไป สองพัน บาท
แล้วก็ตอนที่จำได้ไหมฮะ
ว่าพาตัวบังสันไปชี้จุดเกิดเหตุ
ปรากฏว่าบังสันหันมาพูดกับนักข่าว
บอกว่าเขาถูกตำรวจซ้อม
เขาเลยต้องรับสารภาพทั้งหมด

ใช่ค่ะเพราะว่าต้องไปตรวจร่างกายแหละ
ว่าถ้าเกิดว่าโดนตำรวจซ้อมจริงมันต้องมีร่องรอยถูกไหม
ปรากฏว่าผลการตรวจร่างกายของบังสัน
เพื่อหาร่องรอยว่าโดนตำรวจเตะโดนต่อยโดนตบหัวเนี่ยนะ
ปรากฏว่าผลออกมาไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วทีนี้ค่ะข่าวก็เลยไปพาดหัวว่าบังสันเนี่ยพลิกลิ้น
กลับมารับสารภาพแล้วว่าไม่ได้ถูกทำร้ายจริง
แต่ที่ต้องพูดไปแบบนั้นคือมันเครียดมันกดดันด้วย
แล้วก็อยากขอโทษตำรวจเอาเดี๋ยวฟังบังสันพูดตรงนี้หน่อยค่ะ
สรุปว่าผมไม่ได้โดนทำร้ายครับ
ก็ผมด้วยความกลัวครับด้วยความกดดันและด้วยความเครียดครับ

คือคือไม่ใช่ว่าโดนบังคับหรือว่าโดนอะไรคือ

คือผมกดดันผมเครียดไปเองผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง
แล้วก็เลยพูดคำนั้นออกมาครับ

และอันนี้ในส่วนของการก่อเหตุเราก็รับสารภาพเหมือนเดิมใช่ไหมครับ?
อันนี้ผมก็ให้การกับเจ้าหน้าที่สอบส่วนไปแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่ค่ะก็สุดท้ายไม่ได้มีการซ้อมนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้มันมีกระแสข่าวที่บอกว่าบังฟิศกับบังกิบหลีสองพี่น้องเนี่ยนะ
ติดต่อผ่านผู้ใหญ่มาจะขอมอบตัว
เรื่องนี้เราก็ไปย้ำถามนะคะจากพันธุ์ตำรวจเอก
ตานิดรามดิตรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่
ซึ่งท่านก็พูดถึงประเด็นนี้นะคะบอกว่าเรื่องนี้
ทางทางรองผู้การเนี่ยได้รับข้อมูลมาแต่ไม่ได้มีการประสานมาโดยตรงค่ะ
ก็เชื่อว่าผู้ต้องหาพยายามจะให้ข้อมูลมอบตัวมา
พยายามติดต่อผ่านทางผู้นำชุมชน
เพื่อที่จะให้ตำรวจไม่กดดันไม่กดดันไม่ไปไล่ตามตัว

เพราะว่าตำรวจก็ต้องตามตัวมาให้ได้อะค่ะมีการส่งทีมไปกดดัน
ไปหาเบาะแสทุกทางเลยส่วนตอนนี้เอ๊ะไม่รู้ว่ายังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ไหม
อันนี้ก็ถามตำรวจตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่สามารถบอกได้
ก็ให้ทีมสืบสวนพยายามหาหลักฐานเพิ่มเติมอยู่
จะได้เชื่อมโยงพฤติกรรมของคนร้ายทั้งหมด
ลงมือก่อเหตุยังไงใครเกี่ยวข้องบ้าง
ถ้าเกิดว่าพยานหลักฐานมันไปถึงใคร
ตอนนี้อย่างที่บอกค่ะออกไม้จับแล้ว
กำลังจะออกหมายจับอีกหนึ่งเป็นสี่

ก็จะมีการออกไหมจับเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
บอกว่าแม้ว่ากลุ่มคนร้ายจะลวงมานะ

แต่ตำรวจก็ไม่ลดละความพยายามในการตามตัวเหมือนกันนะครับ